คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ลานจอดเครื่องบินสนามบินสุวรรณภูมิ

ใช่ค่ะ หลายคนถามว่าผู้ชายคนนี้โอ้โหเข้าไปถึงตรงนั้นได้ยังไง
ใช่ค่ะเพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นมันเป็นพื้นที่ห่วงห้าม
แล้วอย่างหนึ่งพอเข้าไปได้แบบนี้มันส่งผลเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยนะ
ดูคลิปกันหน่อยนะคะเพราะว่าเขามีอาวุธด้วย
ทั้งปืนทั้งขวานทั้งกันไกลเอาดูเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ

โอ้โหค่อยดูคลิปต่อไปด้วยกันนะคุณผู้ชม

วิ่งอลวาดถือขวานและในมืออีกข้างเหมือนถือปืน
เจ้าหน้าที่พยายามไปกันตัวไว้นะฮะ
แล้วก็คือมันมีถ่ายไว้หลายคลิปเหมือนกันนะคะ
จังหวะนี้ค่ะพยายามวิ่งหนีเจ้าหน้าที่โอ้โห
วิ่งเข้าใส่เจ้าหน้าที่จะเอาขวานฟันเลยนะ
ใช่ค่ะเจ้าหน้าที่ต้องถีบไปแบบนั้นน่ะ
แล้วดูสิพยายามจะคุมตัวเขาก็หนีหนีมา

เข้าไปในตัวอาคารได้แล้วไปฆ่าผู้โดยสาร
ไปยิงผู้โดยสารอะไรอย่างนี้โอ้โหคุณอันตรายมาก
ใช่ค่ะนี่คืออยู่ตรงหลุมจอดเครื่องบินนะ

เขาพยายามจะวิ่งหนีขึ้นบันไดคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่น่ะพยายามตามตัวเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวดูนะคะ
อันนี้พอมาถึงตรงนี้แล้วค่ะเห็นไหม
นี่ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาวอเขาพยายามที่จะสกัดจับกันนะ
ตัวผู้ชายคนนี้ค่ะเหมือนกับเขาคลั่งขึ้นบันไดไปแล้วคุณผู้ชม
ถ้าขึ้นได้นะเข้าอาคารสนามบินเลยนะ
ใช่ค่ะแต่คือสุดท้ายพอเขาขึ้นไปเนี่ยนะ
เหมือนกับว่าเขากำลังจะเข้าไปแต่เจ้าหน้าที่ไปล็อกไง

แล้วดูจังหวะที่เขามานะเนี่ย
โอ้มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ เนี่ย วิ่งมาแล้วนะฮะ โอ้โหคุณเนี่ย
เข้าไม่ได้นะฮะ สุดท้ายจนมุมแล้วก็โดนจับนะฮะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วเหตุการณ์นี้ตัวเขาเองก็เลือดอาบเลยนะ
จังหวะนี้มีกระจกแตกแล้วก็พยายามจับกลุ่มตัวเขาให้ได้ค่ะ

ใช่ค่ะนี่เกิดขึ้นที่สนามบินสุวรรณภูมิ
สมุทรปราการนะคะผู้ชายคนนี้คือนายวัชระคำบุตรอายุสามสิบสี่ปีค่ะ
ตอนจับกลุ่มตัวเขาได้เอาจับมัดมือเนี่ยคือเขามีปืนบีบีกันกระบอกหนึ่ง
มีขวานมีกันไกลเป็นกันไกลปลายแหลมนะคุณแล้วก็ยาบ้าอีกเม็ดหนึ่ง
ทีนี้ก็พยายามถามเขาล่ะค่ะว่าวัชระเกิดอะไรขึ้น
ตัวเขาเนี่ยมีอาชีพเป็นพนักงานคลังสินค้าอยู่ที่อำเภอบางเสาทง
เขาพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะเอะอะโวยวายนะฮะ
โวยวายอยู่อย่างเดียวเลยแล้วทีนี้เนี่ยวันที่เขาเลิกงาน
เขาออกกะเช้าเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจากคลังสินค้า
ทีแรกก็จะกลับห้องพักอยู่ที่เคหะเมืองใหม่บางพลี
ทีเนี้ยตอนที่เขากำลังขี่มอเตอร์ไซค์มาจะกลับห้องพักอะค่ะเขาได้ยินได้ยินเหมือนใครมากระซิบที่หูเขาแล้วบอกว่าให้ไปปล้นเครื่องบินสิ เนี่ยค่ะทีนี้เขาเลยตัดสินใจไงคว้าอาวุธขี่มอเตอร์ไซค์มุ่งหน้ามาที่สนามบินอันนี้คือเป็นภาพจากกล้อง ครับ
วงจรปิดตอนที่เขาเข้ามาเลยนะขี่ มอเตอร์ไซค์เข้ามาแบบนี้ เออคือเขาเข้ามาตอนจังหวะที่รถของสนามบินเนี่ยกำลังจะเข้าแล้วมีการเปิดประตูไง เขาอาศัยจังหวะนี้ขี่มอเตอร์ไซค์พุ่งมาอย่างรวดเร็วเลย อืม ใช่ค่ะ ใช่นี่คือคำตอบไงเพราะคนถามว่า เฮ้ยจุดตรงเนี้ย
มันเป็นพื้นที่ถือว่าเป็นพื้นที่ห่วงห้าม
มอเตอร์ไซคันนี้หลุดรอดออกมาได้ยังไง

พอเข้ามาก็มาก่อเหตุก่อความวุ่นวายเนี่ย
วิ่งอยู่ตรงลานตรงนี้ค่ะทั่วเลยนะ

เพราะเจ้าหน้าที่ตรวจค้นในตัวพบยาเสพติดหนึ่งเมตร

แล้วทางผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิก็ยืนยันนะ

แล้วการรักษาความปลอดภัยมันไม่ดีพอเหรอ

ทีนี้ผอทางผอสุวรรณภูมิก็ยืนยันนะคะ
ว่าระบบการรักษาความปลอดภัยของท่ากาศยานไม่ได้หละหลวม
ทีนี้พอผู้ก่อเหตุหลุดเข้ามาได้แล้ว

เจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณเก้านาทีนะคะคุมตัวผู้ชายคนนี้ได้
แล้วเหตุการณ์นี้ไม่ได้กระทบกับผู้โดยสาร
ไม่ได้กระทบกับการบินไม่ได้ทำให้เที่ยวบินดีเลแต่อย่างใด
แต่อย่างไรก็ตามแม้ว่าผอการท่าจะบอกว่า

ผู้ชายคนนี้เขาอาศัยจังหวะแบบนี้เข้ามาในพื้นที่ห่วงห้ามนะคุณนะ
แต่ทีนี้ครับเขามีการกำชับเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย
โดยเฉพาะตรงจุดประตูต่าง
แล้วก็ให้ดูแลประตูของท่านให้ดี ใช่

ก็ต้องมาอยู่ในห้องขังของที่สุวรรณภูมิ
คุณตอนแรกเขาไม่ได้นอนนิ่งแบบนี้นะ
เขาโวยวายเสียงดังอยู่คนเดียวค่ะลั่นห้องขังไปหมดเลย
แล้วพักนึงเขาถึงเหมือนกับสงบสติอารมณ์ได้
โทษของการเข้าพื้นที่ห่วงห้ามในสนามบินสุวรรณภูมิ
ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ปลอดภัยสูงสุดนะคุณ

ใช่ค่ะเพราะว่าเขาโดนไปหกข้อหานะ

อันนี้ที่บอกว่าเป็นโทษสูงสุดประหารชีวิตค่ะ
จำคุกตลอดชีวิตปรับตั้งแต่หกแสนถึงแปดแสน
นอกจากนี้เนี่ยการพกอาวุธเข้าไปในพื้นที่ห่วงห้ามเขตการบิน
อันนี้ก็โดนไปด้วยแล้วก็ทำให้ผู้อื่นเกิดความตกใจกลัว
รวมถึงขับขี่ยานผ่านะขณะเสพสารเสพติดเพราะเขามียาบ้าอยู่
แล้วก็ต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานทำให้เสียทรัพย์
ทำประตูกระจกสนามบินแตกแตกไปสองบาน
ก็เนี่ยค่ะทั้งหมดที่เขาโดนไปหกคดี
เดี๋ยวพนักงานสอบสวนจะต้องนำตัวผู้ชายคนนี้มาสอบปากคำเพิ่มเติม
แล้วก็จะคุมตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสมุทรปราการต่อไปด้วย
ใช่ค่ะวันนี้สอบปากคำเพิ่มนะพรุ่งนี้คุมตัวไปฝากขังนะคุณผู้ชมนะ
โอ้โหรัฐมนตรีคมนาคมก็เต้นเรื่องนี้เหมือนกัน
ก็กำชับให้สุวรรณภูมิต้องดูแลความปลอดภัยเต็มที่
คุณคิดดูสิเพิ่งเปิดประเทศแบบเต็มรูปแบบหนึ่งพฤษภา

ไม่น่าเชื่อว่าคนคนนี้จะบุกเข้าไปได้ถึงหลุมจอดเครื่องบิน